ที่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แต่เป็นพื้นที่ของตำรวจสพแม่วง
ที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปว่ามันมีเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจเกิดขึ้น
หญิงสาววัยสิบแปดปีที่เมื่อวานนี้เราเรียกเธอโดยนามสมมุติว่าน้องตุ๊กตา ครับ
เธอเป็นผู้เสียหายเธอถูกรุมโทรม
แล้วคดีเนี่ยโอ้โหแจ้งความตั้งแต่กลางเดือนเมษายนทำไมถึงยังไม่คืบหน้า
คนใกล้ชิดของผู้เสียหายก็ต้องไปโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์ไปคุยกันในคลับเฮาส์ ครับ
นักข่าวตามข่าวเรื่องนี้ เราก็ต้องไปถามตำรวจว่าทำไมถึงไม่คืบ
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ไม่คืบก็คืบแหละก็ออกหมายจับไปแล้วก็ออกหมายเรียกไปแล้ว
แต่ก็ยังจับตัวไม่ได้ครับเราเลยตามให้ต่อนะคะว่าตกลงแล้วมันคืบหน้าถึงไหนยังไงแล้ว
เพราะผู้เสียหายเขาบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องของการข่มขืนรุมโทรม
บใดที่ยังจับคนที่ก่อเหตุไม่ได้ก็รอคอยความคืบหน้าทางคดีด้วยความเครียด
แล้วเครียดกันทั้งครอบครัวคนใกล้ชิดเขาเครียดกันหมด
เราไปตามความคืบหน้าทางคดีตั้งแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่ห้องสอบสวนสภแม่วง
นายเอกราชแข่งเขตการหรือในป้ายอายุยี่สิบหกปีนี่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
มามอบตัว ในป้ายก็ถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวน
คุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูสีหน้าก็นิ่งแต่ก็เดินคอตกอะ
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรก็นี่ค่ะเข้าไปในห้องสอบสวนแบบนี้
น้องเขาบอกมีคนกระทำเขาสี่คน ใช่ค่ะ
ผู้ชายอีกคนนึงยืนอยู่ในห้องแต่ไม่ได้ทำ
แล้วก็มีผู้หญิงที่เหมือนกับเป็นนางนกต่อที่พาน้องเข้ามา
ทีนี้ค่ะ อันนี้คือหนึ่งในผู้ต้องหานะ
พลตำรวจเรียรพีพงศ์สุขภัยบูลค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
คดีนี้ยอมรับว่าสังคมวิจารณ์ถึงความล่าช้าของตำรวจ
ก็เลยต้องมาเองมาสอบสวนด้วยตัวเอง
ตอนนี้หลักฐานสำคัญก็คือมีใบรับรองแพทย์ชัดเจนนะคะ
ว่าน้องตุ๊กตาผู้เสียหายวัยสิบแปดเนี่ยเขาถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ก็มั่นใจว่าหลักฐานนี้มันเพียงพอต่อการดำเนินคดีเอาผิดของผู้ต้องหาได้
ทีนี้ค่ะมีผู้ต้องหาคนอื่นที่เป็นเยาวชน

ตำรวจบอกว่าได้รับการติดต่อมาแล้ว
อยู่ระหว่างการเดินทางมาจากเชียงใหม่
เบื้องต้นให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ผู้ต้องหาที่สอบสวนทุกคนเนี่ยเขายอมรับนะคะ
ว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศจริงนะคะ
ก็เลยแจ้งข้อหาเดียวกันกับเยาวชนสองคนก่อนหน้านี้
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวโดยเป็นลักษณะโทรมหญิงเนี่ย
แล้วก็ไนเติ้ลติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วครับ

เป็นการซื้อบริการทางเพศ
เรื่องนี้เนี่ยค่ะพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
บอกว่ามันมีหลักฐานชัดก็จะดำเนินการตรงไปตรงมาตามหลักฐานที่ปรากฏ
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะนี่ค่ะ
ส่วนคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกธำรงจิกิจศิลปินผู้กำกับสภแม่วง
พันตำรวจโทประเสริฐจักสุรุ่งฤทธิ์ระวีรองผู้กำกับสภแม่วง
ให้ออกจากตำแหน่งเดิมไว้ก่อนเนี่ยค่ะพลตำรวจตรีระพีพงศ์บอกว่า
ก็นี่แหละก็ให้ออกจากตำแหน่งเดิมไว้ก่อนเพื่อสอบสวนข้อที่จริง
และเพื่อลงโทษนะคะครับว่าทำไมทำคดีล่าช้านี่ค่ะ
ลงโทษว่าทำไมล่าช้ามันสี่เดือนกว่าแล้วตั้งแต่กลางเดือนเมษายน ครับ
ทำไมถึงยังไม่สามารถดำเนินคดีกับคนผิดได้
เมื่อมีผู้เสียหายมาแจ้งความ
เนี่ยมันก็ต้องรีบสอบสวนปากคำนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่ผู้เสียหายได้ให้การไว้แต่เหตุที่ไม่มีการล่าช้า
เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าเป็นความบกพร่องเบื้องต้น
ของร้อยเวรเจ้าของคดีว่าเหตุใดถึงถึงถึงแม้ว่าจะฟังได้ว่า
มีการ รับคดีแล้วนะครับแล้วก็มีการส่งผู้เสียหายไปการตรวจ
ตรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ที่เจ้าตัวและผลแพทย์ก็ออกมาแล้ว
แต่ว่าเหตุใดในการเล่นรัดติดตามทางคนร้ายเนี่ยมันมัน
มันเป็นอะไรยังไงตรงนี้ต้องต้องแยกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งกำลังตรวจสอบให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องทางหน้างาน
คุณผู้ชมคะพลตำรวจตรีเอกรักษ์
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะคะว่าทำไมคดีไม่คืบหน้า มันบกพร่องตรงส่วนไหนยังไงสำหรับสภ.แม่วง เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าถ้ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถูกดำเนินคดีนะคะ
ทั้งทางอาญาทั้งทางวินัยนะคะ
คือคดีเกี่ยวกับเยาวชนอาจจะต้องใช้เวลา
แต่มันไม่ใช่ปล่อยผ่านไปนานแบบนี้ สี่ห้า เดือนแบบนี้ค่ะ
ก็ขออภัยประชาชนด้วยนะคะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกบอกว่าขออภัยประชาชน ที่ตำรวจบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทำคดีล่าช้านี่ค่ะคือยอมรับว่ามันช้าจริงๆคือมันใช้เวลาแต่มัน ครับ

ทีมข่าวได้รับการติดต่อจากในบิ๊ก อายุสิบหก
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่น้องตุ๊กตาถูกรุมโทรมนะคะ
บิ๊กให้ข้อมูลแบบนี้
บิ๊กบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันคือช่วงตีสามเข้าสู่วันที่สิบหกเมษายนแล้ว

บิ๊กกับเพื่อนหลายสิบคนเลย
ไปที่บ้านในเติ้ลก็คือบ้านที่เกิดเหตุนะคะ มีในป้ายอายุยี่สิบหกโตสุดในกลุ่มเลย
เขาเป็นเจ้ามือ ครับ เลี้ยงฉลองดื่มเหล้าดื่มเบียร์กัน
ในบิ๊กบอกผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะ ก่อนเกิดเหตุในป้ายที่อายุเยอะสุดอะ
อายุยี่สิบหกคนนี้ ว่าจ้างในมาร์คและในเวฟ ให้จัดหาเด็กขายบริการมาให้ หรือฮะ
ว่าจ้างพันหนึ่งค่ะ หนึ่งพันบาท ในบิ๊กบอกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าสองคนนั้นน่ะจะไปหาเด็กมาจากไหน
แต่หลังจากนั้นในมาร์คซึ่งเป็นอดีตแฟนของน้องตุ๊กตาผู้เสียหายอะค่ะ
ทักข้อความและโทรศัพท์ไปหาน้องตุ๊กตาบอกว่าให้ไปหาที่บ้านหน่อย
มาร์คอ้างว่านี่ไงติดต่อเด็กสาวได้แล้ว ครับ
แต่ในม้าไปติดต่ออดีตแฟนของตัวเองก็คือน้องตุ๊กตา แต่มาอ้างกับในกลุ่มว่าเนี่ยติดต่อเด็กสาวขายบริการให้ได้แล้ว โอ้โห
โอ้โห ในป้าย ก็เลยให้ในเวฟกับในมาร์คไปรับน้องตุ๊กตาที่บ้าน
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงนี่ ถือว่าโหดมากนะฮะมาร์คนี่ ดูสิคะ
ในมาร์คนี่เป็นแฟนเก่าน้องตุ๊กตาด้วยนะ อ่าแต่คนนี้บิ๊กเขาอ้างอย่างนี้นะ
เขาอ้างแบบนี้อ่าใช่ใช่ มาร์คอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ได้
แต่ทีนี้พอมาถึงน้องตุ๊กตาก็เดินเข้าไปในห้องในป้ายที่บอกว่าให้ไปหาเด็กสาวมาให้หน่อย
เดินตามเข้าไปเลยค่ะครับเดินตามเข้าไปเลยก่อนเข้าไปอะค่ะในบิ๊กที่ให้ข้อมูลบอกว่า
เขาเห็นในป้ายถามมาร์คกับเวฟนะ ถามว่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ถามประโยคนี้ค่ะ ในมาร์คซึ่งเป็นคนชวนน้องตุ๊กตามายืนยันว่าไม่มีปัญหา
โอ้โห แล้วทั้งสี่คน ในป้ายที่โตสุดนะอายุยี่สิบหกในเติ้ลเจ้าของบ้าน ครับ
โอมกับในพีก็สลับกันเข้าไปในห้อง แต่อันนี้แต่นะคะใส่วงเล็บไว้นะคะ
ว่าในบิ๊กเขาอ้างว่า น้องตุ๊กตาไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่การรุมโทรมหรือเปล่า
อันนี้ในบิ๊กนะในบิ๊กอายุสิบหกที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาอ้างแบบนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้
ก็คือถามว่าคนนี้คือเองเอามาให้พี่ใช่ไหม

นี่มาร์คกับเบสก็บอกว่าได้พี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าผมเอามาให้แล้ว
ทีนี้เติ้ลเขาก็ไปลวนลามน้องน้องฟ้ามั้งพี่ ไอ้น้องฟ้าเขาก็สะกิดบอกว่าพี่ออกไปเถอะ
แล้วเหมือนเขาแบบไม่รับรู้เลยพี่เหมือนเขาแบบไม่ได้ยิน

หลังจากนั้นมาผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันเพราะผมนั่งอยู่ข้างนอกห้อง
ผมนั่งอยู่ข้างหน้าแต่ผมเห็นรู้ว่าใครเดินเข้าไปบ้างรู้ว่าใครเดินออกมาบ้างเนี่ย
ข้างในห้องมันมีการตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีครับพี่ไม่มีครับไม่มีแม้แต่แอะเดียวครับ
ได้ครับพี่สาบานได้เลยครับ พูดเราพูดความจริง อ้าว
ความจริงครับพี่เพราะว่าผมอยู่ในนั้นไม่มีความขัดคงขัดขืนไม่มีกี่ลงกี่ร้อง
เพราะว่าบ้านแถวนั้นก็มีแต่ญาติญาติผมถ้ากรีดร้องเขาก็ต้องได้ยินถูกไหมล่ะพี่
เพราะแถวนั้นเขานอนดึกกันอยู่แล้ว
เขาอ้างแบบนี้นะคะเขาอ้างเอาไว้แบบนี้
คือเมื่อกี้เนี้ยจริงจริงแล้วตำรวจก็พูดประเด็นนี้นะ
ที่เขาบอกว่าอ้างว่าไปหาเด็กสาวมาในงานที่เขาแบบจัดปาร์ตี้อะไรกันดื่มเบียร์กัน
แล้วถ้ามันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจริงข้อหามันจะเพิ่มนะ

ตำรวจบอกแบบนี้นะ ไม่ใช่จะไม่ผิดนะแล้วต้องไปดูอายุเขาอีก สิบแปดยังถือว่า ใช่
อยู่ในข่ายเยาวชนไปพรากผู้เยาว์ภาคเยาวชนอะไรมาจากผู้ปกครองเขาหรือเปล่าอีกนะฮะ
ทีนี้ค่ะมีเพื่อนสนิทของในป้ายชื่อว่าในโป้งอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุในป้ายมาปรึกษา ว่าจะทำยังไงดี
ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ คิดว่าเป็นเรื่องซื้อบริการทางเพศจ่ายเงินแล้วจบ
แต่สุดท้ายกลายเป็นโดนข้อหาข่มขืนรุมโทรมเนี่ย
โป้งบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้นแน่นอนนะ

เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนผมก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
แต่กลายเป็นว่ามารู้ว่าอีกทีถูกออกหมายจับ
คดีข่มขืนรุม โทรม ก็เลยรีบมามอบตัว ใช่ ผมก็ ไม่เข้าใจนะว่าโซเชียลไปลงแบบว่าไม่สบายใจอะ
พูดง่ายผมก็ไม่เข้าใจนะว่าโซเชียลไปลง

มันไม่ได้ข่มขืนนะพี่คือว่ามันติดต่อให้น้องติดต่อมาอย่างนี้พี่

แล้วคราวนี้มามันก็ให้ไปรับกัน
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องก็คือว่าเห็นแบบเอาตังค์จ่ายก็คือว่าจบอะไรอย่างนี้พี่
ก็เหมือนคนขายบริการอย่างนี้พี่แล้วพามาใช่ป่ะ

แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนสนิทของน้องตุ๊กตาผู้เสียหาย
เขายืนยันว่าน้องตุ๊กตาเป็นเด็กดีนะ
ไม่มีทางที่จะเป็นลักษณะของการรับงานขายบริการนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันมาก็จะปรึกษาคุยกันตลอดเลย
แล้ววันที่เกิดเรื่องน้องตุ๊กตาผู้เสียหายเดินร้องไห้ตาบวมเลยนะ
แล้วก็เล่าเรื่องให้เพื่อนฟัง
คือถ้ามันเป็นลักษณะที่ว่ารับเงินจริงขายบริการกันเนี่ย
มันไม่ใช่แบบนี้อันนี้เพื่อนสนิทของผู้เสียหายบอกเลย
เรื่องที่กลุ่มเพื่อนของผู้ต้องหาอ้าง

มันยิ่งโอ้โหสร้างความกระทบกระเทือนจิตใจของผู้เสียหายเขามากนะ

มันยิ่งเสียหายมันยิ่งเสียใจ
หลังกลับมาแล้วเขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเขาโดนข่มขืนให้เราฟังเนี่ยครับ
เขาบอกไหมครับว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยมีการให้เงินมีบ้างไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคือเข้ามาก็คือร้องไห้เลยบอกว่า
มึงกูมีอะไรจะบอกแล้วเขาก็เล่าเล่าเล่ามาแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยค่ะ
สังเกตนะคะ ถ้าแบบว่าคนถ้าถ้าได้เงินนะคะปกติจะไม่ร้องไห้แบบอะไรขนาดนี้ถูกไหมคะพี่ ครับ
ถ้าได้เงินจะไม่แจ้งความหรือไม่อะไร
เลยเหมือนแบบคนนึงจับแขนจับขาอีกคนนึงก็กระทำชำเรา
ทีนี้ค่ะตลอดทั้งวันวันนี้ตำรวจก็เรียกผู้ต้องหา
เรียกพยานทยอยมาสอบปากคำทั้งวันเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือในโอม
ในโอมเป็นหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีอะค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ขอสอบปากคำเพิ่ม
คือในโอมเพิ่งได้รับการประกันตัวไป

แต่ตำรวจเรียกมาอีกรอบนึงมาสอบปากคำ
ทีมข่าวก็พยายามจะคุยนะกับในโอมนะ
แต่ในโอไม่พูดอะไรก้มหน้าก้มตาเข้าพบตำรวจ
แล้วก็คุยกับตำรวจเสร็จก็ออกหลังโรงพักเลย

ครับ โอ้โห คือเรื่องนี้เนี่ย
ทาง เพื่อนเพื่อนของน้องเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่ว่าน้องไม่แจ้งความนะฮะ
เกิดเหตุเสร็จเนี่ยไปแจ้งความเลยนะครับ
แต่คดีมันไม่คืบหน้าผ่านมา
เดือนเลยต้องเอาเรื่องเนี่ยไปเปิดห้อง
เอาไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์
เอาไปร้องเรียนผ่านเพจมัธุศร

โอ้โห สังคมออนไลน์ช่วยกันขุดคุย

ทีนี้ตำรวจตามได้หมดเลย

สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์
ให้ประกันตัวนะครับโดยมีการปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาสองคนก็คือโอมกับพี
ทางผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนที่ก่อเหตุ

ไนเติ้ลที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ
ซึ่งยังเป็นเยาวชนอยู่ตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้

นี่นะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ตัวนะครับ
แล้วก็มีในป้ายที่วันนี้มามอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งมีรายงานว่าติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจสำหรับไนเติ้ลนะ
บอกว่ามาจากเชียงใหม่ นะตอนนี้ก็เลยยังมาไม่ถึงนครสวรรค์นะฮะ
นี่ครับคดีที่เกิดขึ้นนะ